ไปดูเหตุการณ์ของนายชูวิทย์กันบ้างค่ะ
เป็นเป็นการไปร้องกับผบตรแล้วไม่ได้ไปตัวเปล่า

ให้กับทนายตั้มที่สนามบิน
ดูลีลาคุณชูวิทย์หน่อยแหม
มาทุกครั้งก็ ต้องมีอุปกรณ์ประกอบฉาก
อุปกรณ์ประกอบฉากทุกครั้งมาเป็นสตอรี่มาทุกครั้ง

มีเหตุค่ะมีเหตุนะคะก็ลากกระเป๋าไปแบบนี้
ปากก็บอกว่าผมแก่แล้วมีเจ้าหน้าที่มาช่วยยกกระเป๋าให้หรือเปล่าเนี่ยค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยวันนี้มายื่นหนังสือให้ตรวจสอบคลิปวีดีโอที่มีตำรวจท่องเที่ยวสองนาย
ให้บริการอำนวยความสะดวกลากและยกกระเป๋าเดินทางให้ทนายตั้ม
ตอนที่อยู่สนามบินสุวรรณภูมิจะไปต่างประเทศ
พฤติกรรมนี้ทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจเสื่อมเสีย
แล้วขอให้ตั้งกรรมการนะคะสอบข้อเท็จจริงว่า
ตำรวจสองนายในคลิปเนี่ยตอนนั้นอยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
คลิปด้านขวานี่คือตอนเกิดเหตุนะอันนี้คือคลิปต้นเรื่องนะคะ
แล้วถ้าทั้งสองนายอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่
อำนวยความสะดวกให้ประชาชนรายอื่น
เหมือนกับที่อำนวยความสะดวกให้ทนายตั้มหรือไม่

ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาหรือไม่
ทุกครั้งที่ทนายตั้มกลับเข้าไทย
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตรวจสัมภาระหรือไม่
มีการนำเข้าสินค้าที่ต้องสำแดงภาษี

เสื้อผ้าแบรนด์เนมมีการตรวจสอบหรือไม่

ตำรวจเราเนี่ยต้องรับใช้ประชาชนคนทั่วไป
จะไปนั่งยกให้ทนาย
แต่คนที่มันเป็นทนายเด็กและมันสนิทกับใคร
เดี๋ยวผมก็จะเอารูปมาเปิดให้ดูเรื่อยๆจะได้พังกันไปให้หมด
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

สั่งการด่วนให้กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า

ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนแล้วเป็นตำรวจท่องเที่ยวจริงหรือไม่
ทำตามอำนาจหน้าที่เหมาะสมหรือไม่
มีการสั่งให้ดูแลอำนวยความสะดวก
เป็นกรณีพิเศษหรือใช้อภิษฎชน
จนกระทบต่อภาพลักษณ์องค์กรหรือไม่
ก็มีการสั่งให้ทบทวนการอำนวยความสะดวกประชาชน
ให้กำหนดขอบเขตให้แน่ชัดไม่เลือกปฏิบัติ
แล้วก็ให้มีการปฏิบัติงานเป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะ